โทษค่ะ พักแป๊บเดียว

แต่อย่าลืมเหมือนดิฉันนะคะเพราะว่าช่วงนี้จะต้องระมัดระวังอย่างต่อเนื่องโควิด
รายงานเรื่องของสภาพอากาศแล้วนะคะ
นี้ค่ะมาทำงานที่โรงงานปลากระป๋อง
เพื่อนเนี่ยค่อนข้างน้อยนะคะก็อยากจะให้มีเพื่อนเยอะกว่านี้
รัฐบาลก็เลยบอกว่านายจ้างคนไหนค่ะอยากจะขึ้นทะเบียน
วันนี้ต้องรีบไปขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติเพิ่มเติมนะคะ
แต่นายจ้างในพื้นที่ภาคใต้สิคะน่าเป็นห่วง
อาจจะเดินทางลำบากยากนิดนึงนะคะเพราะว่าฝนตกหนักจริงค่ะ
จะเห็นว่าเนี่ยค่ะกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เลย
และเป็นกลุ่มก้อนที่จะทำให้ตกหนักตกนานตกต่อเนื่อง
ตกทั้งวันทั้งคืนตกได้น้ำได้เนื้อ
ก็คือพื้นที่ภาคใต้ภาคใต้ตอนกลางนะคะจะเห็นไหมคะ
เป็นกลุ่มเมฆสีแดงสีส้มเนี่ยค่ะ
ลักษณะที่ทำให้เกิดฝนตกหนักแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำเมื่อก่อนหน้านี้นะคะ
เขามาจากทะเลจีนใต้พัดเข้ามาที่อ่าวไทยณ
วันนี้ขึ้นฝั่งที่ภาคใต้เรียบร้อยค่ะ
ประกอบกับลมมรสุมประจำฤดูทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง

เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศออกมาแล้วนะคะ
ว่าพื้นที่ฝนตกหนักมากแบบนี้นะคะ
หนักมากชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองและพังงาค่ะ
พื้นที่จังหวัดดังต่อไปนี้นะคะ
ไม่ใช่เฉพาะวันนี้ที่เกิดฝนตกหนัก
เขาตกมาต่อเนื่องแล้วประมาณสองสัปดาห์
เพราะฉะนั้นแล้วระวังเรื่องของน้ำท่วมฉับพลัน
ดินโครนถล่มและน้ำป่าไหลหลาก
เพราะว่าดินอุ้มน้ำมานานสองสัปดาห์แล้วนะคะ
ฝนตกหนักแบบนี้สิ่งที่มากับฝนตกหนัก

วันนี้คลื่นสูงเลยนะคะเป็นสีม่วงเลย

จุดนี้คือจังหวัดประจวบคีรีคัน
ใครที่ผ่านไปแถวนั้นกะจะออกไปตกปลาชิว
ชิลหรือว่าชาวประมง
งดก่อนเลยค่ะห้ามเลยนะคะห้ามออกเรือเลยนะคะ
ส่วนอากาศหนาวค่ะภาคเหนือยังคงมาต่อเนื่อง

เขาบอกว่าภาคเหนือนี่มีแม่คณิ้งแล้วนะคะ
ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาแล้ว
แต่ทีนี้ค่ะเรื่องของกรุงเทพมหานครล่ะคะ
เขาค่อยพัดมาเรื่อยค่ะลมหนาว
ประมาณสุดสัปดาห์นี้นะคะห้าธันวาคม
น่าจะได้สัมผัสอากาศหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย
อยู่ที่ประมาณสิบแปดถึงสิบเก้าองศาเซลเซียส

ส่วนภาคใต้ค่ะนี่ไม่ต้องลุ้นเลยน้ำ

ซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เตือนฝนตกหนักมากวันนี้
ยังคงตกหนักต่อเนื่อง
เนี่ยค่ะใช้คำว่าตกแบบฟ้าปิดเลยนะ
ส่งผลให้หลายชุมชนในตัวเมืองนครศรีธรรมราช

น้ำสูงประมาณเอวค่ะหกสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตร

เตอร์ไซค์ก็จอดไว้แบบเมื่อสักครู่นี้
ส่วนจะไปไหนต้องใช้เรือ
จากภาคใต้ที่เราจับตาเรื่องของฝนต่อเนื่อง
ไปที่ภาคเหนือกันหน่อย
ภาคเหนือที่พยาวพยาวหนาวแล้วเจ้า
อากาศเย็นสิบสี่องศาเซลเซียส

เขาบอกว่าภาคอีสานถ้าหนาวแบบนี้
ต้องนั่งซุ่มกันเฮ็ดข้าวจี่กิน
แต่ว่าภาคเหนือเขากินข้าวปุกงา
ข้าวปลุกงาเป็นยังไงพาคุณผู้ชมไปดู

ที่ตำรวมกับงาดำ
ตับรวมกันเลยนะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
เวลาจะกินก็ต้องเอาไปปิ้งในเตาถ่านให้สุก

จะต้องโรยน้ำตาลอ้อยหรือผงน้ำตาลอ้อย
เขาบอกว่ารสชาติมันจะหวานมัน

ไปซื้อหน้าร้อนไม่ได้กินนะคะ
ได้กินหน้านี้หน้าเดียวค่ะหน้าหนาวค่ะ
คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้เหมียว

เออเล่นกับแม่ตรงนี้แหละอย่าไปไหนนะลูกนะ

ใครที่จะไปขึ้นทะเบียนแรงงานข้ามชาติ
ไปได้วันนี้วันนี้ดีเดย์นะคะรีบไปเลยนะคะ
แต่ตอนนี้ดิฉันก็ต้องทำงานต่อไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวจะได้เวลาแล้วออกมาพักนิดหน่อยนะคะ

ว่าเอ้าลูกเอ้าขึ้นไปทำไม
กลายเป็นแมวกระป๋องไปแล้วโอ้ตายแล้วลูก